ช่วงนี้เดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นตลาดกันดีไหมฮะ

แน่นอนแหละไปตลาดที่สวนหลวง
ไปตลาดในหมู่บ้านเสรีวิลล่า
ตลาดข้างบ้านของป้า
ทั้งสองท่าน ป้าบุญศรีนะครับเพราะว่า

ได้มีการสั่งปิดตลาดเจ็ดวันในเบื้องต้น

บรรยากาศของตลาดแน่นอนเงียบเหงาแล้วฮะ

รายงานสดมาจากตลาดแห่งนี้ฮะไปฮะ
ขณะนี้นะคะทีมข่าวได้ลงพื้นที่มาสำรวจตลาด
ซึ่งอยู่ใกล้กับสวนหลวงรเก้านะคะ
แล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนกำลังให้ความสนใจ
หลังจากที่มีหญิงสูงวัยนะคะออกมาทุบรถกระบะ
ที่จอดขวางประตูหน้าบ้านของตัวเองนะคะเมื่อหลายวันก่อนค่ะ
แล้วก็หลังจากที่มีกระแสข่าวติดต่อกันมาหลายวันนะคะ
วันนี้ทางผู้มนวยการเขตประเวทนะคะ
จะมีการเรียกเจ้าของตลาดมาทำการพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปติดตามประเด็นนั้นนะคะ
ก็เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศณเวลานี้นะคะ
ว่าตลาดทั้งห้าแห่งนะคะที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดทำการนั้น
วันนี้มีตลาดไหนที่เปิดแล้วก็ตลาดไหนที่ปิดบ้างนะคะ
ถ้าด้านหลังของดิฉันค่ะก็จะเห็นเลยนะคะว่า
ตรงนี้เป็นตลาดที่สี่นะคะซึ่งได้ปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นหนึ่งในตลาดที่มีการตรวจสอบพบว่า
มีการจัดตั้งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นตลาดที่สี่นะคะที่ชาวบ้านในบริเวณนี้นะคะหรือว่าประชาชนเนี่ยก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ่อ
ได้ปิดลงแล้วนะคะแล้วก็ซึ่งเป็นตลาดที่อยู่ใกล้กับอีกตลาดนึงค่ะคุณผู้ชมถ้าถัดมานะคะทางด้านขวาก็จะเห็นว่า
ตลาดที่สี่นะคะจะอยู่ใกล้กับตลาดยิ่งนารานะคะ
ซึ่งเป็นตลาดที่ มี การเปิดทำการตามปกตินะคะ
วันนี้เพราะว่าตลาดตรงนี้นะคะมีการตรวจสอบแล้วว่าเอ่อ
ถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็ประชาชนเนี่ย
แล้วก็รวมถึง แม่ค้าพ่อค้าก็ยังทำการค้าขายกันปกตินะคะ
ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากนะคะจากการสำรวจของทีมข่าวนะคะ
ก็ได้มีการพูดคุยกับ แม่ค้าพ่อค้าก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เขาก็บอกว่าตลาดของเขานะคะในพื้นที่ของตลาดยิ่งนาราเนี่ย
สามารถทำการได้ปกติแต่ว่าเอ่อในขณะที่ หลายตลาดนะคะ
ก็ ยังมีการเปิดอยู่นะคะก็จะเป็นถัดไปก็จะเป็นตลาดบริเวณที่
ชาวบ้านนะคะจะเรียกกันว่าตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตนะคะซึ่งก็อยู่ใกล้กับตลาดตรงนี้เลยล่ะค่ะ
เปิ้ลมาร์เก็ตก็ยังเปิดตามปกติเช่นกันนะคะแล้วก็ประชาชนก็กำลังทยอยเดินทางมา
ซื้อของกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนค่ะว่าเอ่อ
ประชาชนนะคะในวันนี้ก็ยังเดินทางมา จับจ่ายซื้อของกันตามปกตินะคะ
ในขณะที่สื่อมวลชนหลายช่องนั้นนะคะก็ยังเกาะติดความเคลื่อนไหวบริเวณนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะเราอยากจะไปพูดคุยกับประชาชนสักคนนึงนะคะ
ว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะกับประเด็นข่าวนี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณพี่คะเอ่อขอสอบถามนิดนึงค่ะ
หลังจากว่าวันนี้นะคะก็มีข่าวว่าจะมีการปิดตลาด
นะคะในหลายพื้นที่สำหรับตัวคุณพี่เอง
ก็เป็นประชาชนที่เดินทางมาออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาออกประจำวิ่งทุกวันนะครับมาประจำค่ะเอ่อ
เราอยากจะทราบว่าในประเด็นนี้ถ้าเกิดว่ามีการปิดตลาดลง
คุณพี่คิดว่ามันเหมาะสมไหมแล้วก็เอ่อ
อยากจะให้มันเป็นยังไงคะมันจะดีขึ้นไหมหลังจากนี้
คือสำหรับในมุมมองของผมเนี่ยนะครับ
การที่จะปิดตลาดเลยเนี่ยผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วย
เพราะว่าประชาชนแถวนี้ในการที่จะมาออกกำลังที่สวนหลวงรเก้าใช่ไหมครับ
เมื่อออกกำลังเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้มาเดินซื้อจับจ่ายมาทานอาหารกัน
คือในส่วนนี้ถ้าเกิดจะปิดไปเนี่ยผมผมคิดว่าประเด็นที่จะปิดเนี่ย
ผมเห็นด้วยนะครับคือคือถ้าจะปิดก็คือปิดในส่วนของส่วนที่
เขาไม่อาจจะขอขออนุญาตให้แบบถูกต้องนะฮะในส่วนนี้ควรปิดไป
แต่ในส่วนที่เขาเปิดถูกต้องมานานแล้วเนี่ยก็ควรให้เขาดำเนินการต่อไป ครับ
ค่ะปกติแล้วก็มาออกเป็นประจำทุกวัน ครับผมออกประจำ
ค่ะแล้วการคือถ้าเรามาออกกำลังกายอย่างนี้แล้วมีตลาดในการจับจ่ายซื้อของมันจะสะดวกมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับจะมีการสะดวกว่าคือประเด็นคือการที่ไม่สะดวกก็คือการจอดรถนะครับ
ถ้ามีการจัดการจอดรถให้ถูกถูกที่ถูกทางเนี่ยผมว่าทางกรทมก็น่าจะจะมองเห็นจุดนี้นะครับ
ถ้ามีการจอดรถถูกต้องแล้วก็จัดสรรปันส่วนให้ดี
ผมก็ว่ามันก็เป็นจุดที่ให้ประชาชนเนี่ยได้มาจับจ่ายใช้สอยได้ครับ
ในจุดนี้ครับ โอเคค่ะขอบคุณความเห็นของคุณพี่นะคะ
สวัสดีค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีกเอ่อ
ฝั่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเป็นตลาดร่มเหลืองนะคะ
คุณผู้ชมค่ะค่ะตลาดร่มเหลืองนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ปิดทำการเช่นกันนะคะ
แล้วก็ถัดไปทางด้านขวามือของดิฉันนะคะก็จะเป็นบ้านของคุณป้านะคะ
ที่มีการออกมาทุบรถกระบะตามที่เป็นข่าวนะคะแต่ว่าบ้านของคุณป้านะคะ
เราก็สังเกตเห็นแล้วค่ะว่าวันนี้นะคะก็ไม่ได้มีการเอ่อ
มีรถไปจอดขวางทางนะคะแล้วก็ หลายคนก็มาติดตามประเด็นนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็หลังจากนี้นะคะผู้อำนวยการเขตเนี่ย
จะเรียกเจ้าของตลาดนะคะมาทำการทำความเข้าใจนะคะ
แล้วก็ชี้แจงถึงประเด็นนี้ยังไงทีมข่าวก็จะติดตามความเคลื่อนไหว
แล้วก็รายงานกลับไปยังสถานีค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่ค่ะ
ขอบคุณนะฮะทีมข่าวก็สำรวจให้ดูนะครับ
มีบางตลาดก็ยังคงเปิดอยู่บ้างเล็กน้อย
อีกสี่ตลาดก็ปิดเรียบร้อยแล้ว
รอดูการพูดคุยกันของเจ้าของตลาดของสำนักงานเขต
ของพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนนะครับ
การแก้ไขด้วยเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเวลาขายของสดเนี่ย
ก็น่าจะมีปัญหาอยู่เหมือนกัน